เป็นอีกหนึ่งจุดนะสำหรับบางคนที่อาจจะ
อันนี้คืออีสานใต้หนองคายคืออีสานเหนือ
ก็แบ่งกันดูได้นะคะออกพรรษานะคะ
ออกภาษาแบบนี้ก็มีการแข่งขันเรือเพราะว่าน้ำก็มาในช่วงนี้
ที่อำเภอลาดหลุมแก้วนะคะจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
มีพิธีประเพณีแข่งเรือประจำปี สองพันห้า
แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่แข่งเรือธรรมดา แข่งเรือซิ่งซิ่งไปดูภาพกันค่ะ

ต้องหมอบมาเลยนะจะได้ไม่ปะทะลม
แล้วนี่ทศกัณฐ์มาเองอีกแล้ว
ส่วนหนึ่งของงานนี่เป็นพิธีเปิดงานเลยนะคะ
ตัวละครทศกัณฐ์ในวรรณคดีไทยออกมาถือพานดอกไม้ร่ายรำ
อยู่บนเรือในพิธีเปิดการแข่งขันเรือประจำปี สองพันห้า
บริเวณสะพานใหญ่คลองพระอุดมตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานี

นี่ นี่เป็นหนึ่งลำเท่านั้นแต่ว่าน่าจะเป็นคนเดียวนะเท่าที่เห็นนะ
หมอบมาเลยนะใช่ค่ะสำหรับงานนี้ก็มีประชาชนเดินทางไปจับจ้อง หมอบต่ำขนาดนั้นนะฮะ
นั่งริมคลองกันอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะชมการแข่งขันเรือนะคะ
โดยมีนายอาวุธวิเชียนฉายนายอำเภอลาดหลุมแก้วพร้อมนายนพพรขาวขำนายกเทศบาล
ตำบลคูขวางร่วมเปิดพิธีค่ะ
เครื่องเทอร์โบสี่สูบโอ้โห อะหมอบอะเห็นแล้ววิธีการ เทคนิคของเขา
น่าสนุกนะคะนอกจากนี้นะคะการแข่งขันเรือทั้งหมดมีแปดประเภทด้วยกัน
ผู้ที่จะชนะนะคะได้รางวัลพร้อมเงินสดด้วยนะคะสำหรับถ้วยรางวัลนะคะ
นอกจากนี้นายอาวุธวิเชียนฉายในอำเภอรณรงค์ให้ประชาชน
อนุรักษ์ประเพณีการแข่งเรือให้กับอยู่กับชุมชนต่อไป
เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีมาดูก็สร้างความสนุกสนาน
แล้วก็สร้างความสามัคคีไปด้วยนะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะ